ความเคลื่อนไหวของโตเล็กไทยกันบ้างนะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนะครับ
เพื่อที่จะขยับอันดับโลกโดยเจอกับทางญี่ปุ่นแล้วก็คูเวทครับ
ทีมฟุตซอลไทยล่าสุดนั้นอยู่อันดับ สิบเก้า ของโลกนะครับแต่ยังคงเป็นเบอร์สามของเอเชียอยู่
ก็จะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นครับอันดับสิบสี่ของโลกนะครับเบอร์สองของเอเชียในวันที่หนึ่ง
แล้วก็สามกุมภาพันธ์ต่อด้วยเจอคูเวทครับอันดับสี่สิบของโลก
แล้วก็เป็นอันดับห้าของเอเชียอีกสองเกมครับวันที่สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่สนามบางกอกอารีนา
โดยจะเปิดให้แฟนๆนั้นเข้าชมฟรีครับ คุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลของไทยก็บอกนะครับว่าทีมโต๊ะเล็กไทยยังมีศึกทั้งในระดับเอเชียแล้วก็อาเซียน
จึงต้องมีการเตรียมทีมตั้งแต่เนิ่นๆโดยปูปิสกุนซือชาวสเปนนั้นประกาศรายชื่อผู้เล่นนะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศกันในวันนี้แต่จะไม่มีชื่อของสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงตัวเก่งที่ยังคงพักรักษาตัวจากการผ่าตัดหัวเข่าครับ